ตรงส่วนที่เราเข้ามาส่วนนี้เลยเป็นห้องโถงใหญ่ๆนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
เขาเรียกว่าห้องพระแก้วนะฮะเพราะว่ามีพระแก้วมรกตและบุษบกที่สวยงาม
เป็นห้องห้องหลักของเราเอาไว้สำหรับไหว้พระสวดมนต์ จุได้จุคนได้ประมาณ ร้อยคนส
บาย อย่างตัวมดดำเองเนี่ยฮะเป็นคนที่นั่งอยู่เฉยๆแล้วฟุ้งซ่าน เวลานอนแล้วชอบคิดอะไรไปไกลๆ อืม
บางทีก็ ไม่ไม่ค่อยเพ้อฝันนอนหลับเป็นคนที่นอนหลับง่ายนะฮะ แต่บางทีก็ไม่อยากจะหลับหรืออะไรอย่างเงี้ย เพ้อฝัน อ่าหลับง่าย
เขาเขาเป็นคน hyper ครับสมมติว่าอย่างอย่างเช่นว่าเขาไปไปไหว้ครูกำลังรับไหว้ครูกันอย่างเงี้ย
ทุกคนก็จะยกมือพนมไหว้กันเขาจะไม่เขาจะลุกขึ้นยืนมองปั๊บ ไม่ได้อยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ได้
สิ่งเดียวทำได้หมดออกกำลังกายทำได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างทำได้นั่งสมาธิอย่างเดียวที่ทำไม่ได้
คราวนี้มีวิธีที่แบบว่า มาดามเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะนั่งสมาธิใช่ฮะ
วิธีที่เราบอกว่าทำสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่อิริยาบถนั่งอย่างเดียว นอนก็ทำสมาธิได้นะ
แต่สำคัญที่สุดคือว่าเรามีเวลาหายใจไหม
วิธีหายใจให้ถูกต้องเนี่ยคือเอาเข้าแปลว่าได้อากาศดี
เอาออกคือไล่อากาศเสียออก
ร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วยทุกวันนี้ เพราะว่าเราไม่เคยเอาอากาศเสียออกเลย
อัดเอาไว้อัดเอาไว้อัดเอาไว้ก็มีลักษณะหายใจสั้น
เช่นพวกเล่นไลน์นี่หายใจสั้นหมดเลย แล้วก็

อ่าแล้วก็สมองขาดออกซิเจนทีละเสี้ยววินาทีสะสมวันหนึ่งนี้มากมาย
ก็เลยในที่สุดเป็นโรคอัลไซเมอร์
อาจารย์กำลังจะบอกว่า คนเราทุกวันนี้หายใจกันสั้น

อย่างตัวมดดำเองหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายชอบด่าคน
เพราะฉะนั้นการหายใจยาวๆนอกจากฝึกสมาธิก็ยังช่วยบำบัดจิตได้ด้วยใช่ไหมฮะ
บำบัดทางจิตด้วย เพราะว่าเรา
สมมติว่าเรานั่งหลับตานะ เรานั่งหลับตานิ่งๆเนี่ย
เยอะแยะมากมายมันจะไล่ออกมาเลย จริงไหม
เดี๋ยวเรื่องนั้นมาเรื่องนี้มาเรื่องนั้นมามาสารพัดอย่าง
ถามว่าเราจะ format มันทิ้งได้ยังไง
อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นดีบ้างไม่ดีบ้างเสียใจ
คิดถึงคนนั้นคิดถึงคน นี้ ทุกอย่างส่วนใหญ่ อ่าคิดถึงคนนั้นคนนี้
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดี เราจะให้มันว่างเปล่าขาวสะอาดนี่ทำยังไง
เหมือนกับผ้ามันเปื้อนในซักผ้าให้สะอาดได้ทำยังไง
ก็คือใช้ลม หายใจยังไงเข้าออกถึงจะล้างอารมณ์ได้
หายใจแบบนี้ เข้าลึกสามจังหวะเลยนะ
กั้นเอาไว้สามวิ แล้วก็ เป่าออกมาเลยนะ

เอาลูกโป่งมาก็ได้ แล้วก็มัดไว้
วันหนึ่งได้ร้อยลูกนั่นแหละเริ่มฝึกได้แล้ว
ร่างกายจะฟื้นขึ้นมาทันทีเลย

เริ่มจากตรงนี้ก่อนเป็นสามจังหวะ
หมายถึงหายใจเข้าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามคือให้ยาวไปเลย

แล้วก็กั้นเอาไว้สามวิ แล้วก็ แล้วก็ปล่อยออกมา
ปล่อยออกให้หมดนะ ตัวปล่อยเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะอะไรแล้วก็
เพราะมันหมายถึงเอาของเสียออกเหมือนขับถ่าย
แต่เป็นการขับถ่ายอากาศเสีย
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือท่านผู้ชม
เราขับรถก็ทำได้ ทำได้รออะไรทำได้หมด

หายใจสามจังหวะ มีเวลาหายใจไหมแค่นั้นแหละ
เออจริงๆมีเวลาหายใจไหม หรือคุณไม่หายใจล่ะ
ไม่เราหายใจกันผิดไงกัญ ชัย อย่างเธออย่างเธอใช่ไงคุณต้องหายใจให้ถูกต้องไง

ไม่มี ผมก็ทำถูก แล้ว จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามจังหวะ ที่ มนุษย์เราจุดเริ่มใช่ฮะ
อย่าเพิ่งไปพูดถึงพุทโธอย่าเพิ่งไปพูดถึงหลับตา ฮะอย่าไป
อย่าไปบอกว่าพองหนอยุบหนอหรืออะไรทั้งสิ้น
เอาแค่ว่าหายใจเป็นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
หมอเอารถ ambulance มาสิ่งแรกที่เขาให้คืออะไร
ออกซิเจนคือลมหายใจ นั่นแหละลมหายใจที่สะอาด

แต่เวลาเราไปเที่ยวเขาใหญ่ซึ่งอากาศดี

เอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปหมดเลย
เป็นวิธีการฝึกสมาธิที่ง่าย
และคุณผู้ชมสามารถนำเอาไปลองทำได้ไม่ยากเลยนะครับ
ซึ่งภายในธรรมสถานวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกแห่งนี้
ยังมีวิธีการฝึกสมาธิอีกหลายรูปแบบ
อย่างที่คุณมดดำจะทำก็คือการวาดรูปฝึกสมาธินั่นเอง
สิ่งหนึ่งที่เขาบอกเป็นการฝึกสมาธิที่ดีจริงๆฮะ

ณสถานที่แห่งนี้ก็มีการฝึกสมาธิโดยการวาดรูป

กับโยมที่เข้ามาในวัดเพื่อทำสมาธินะ
ซึ่งมันก็มีดนตรีคีตะแล้วก็โยคะ
แสดงว่าการธรรมะไม่ใช่เฉพาะการไหว้พระอย่างเดียว
การเจริญให้มีสติ การเจริญให้มีสมาธิ

ใช่ จริงๆแล้วมันไม่ใช่สมาธิมันจะเกิดจากการวาดภาพอย่างเดียวหรอก
อย่างอื่นก็เป็นเพียงแต่ว่าไอ้วาดรูปของเราเนี่ย
มันกลายเป็นว่ามันเออเรากำลังสร้างวัด
เรากำลังใช้ผลงานที่เกิดจากการทำสมาธิ
เพื่อเกิดประโยชน์ไปสร้างโรงเรียนสร้างวัดสร้างประโยชน์อะไรที่มันตรงนั้นเนี่ยฮะ
จากผลงานศิลปะจาก การฝึกสมาธิเนี่ยใช่ใช่ใช่
เราจะเอาเงินเหล่านี้ไปสร้างวัดสร้างโรงเรียน
ไปสร้างอะไรที่มันเป็นประโยชน์ขึ้นมา ใช่
คือเราไม่ได้วาดแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ได้สมาธิเก็บเป็นความภูมิใจ
ซึ่ง มันไม่พอหรอกใช่ไหมเราก็เลยต้อง สร้างผลงานเพื่อ
มันเขาเรียกว่าทำบุญแล้วกันทำบุญสร้างวัดกัน
โดยการที่คุณก็ได้ผลงานของคุณด้วย ใช่
ได้ฝีมือได้ผลงานได้ความสุขได้บุญอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นการเขาเรียกว่า เอาศิลปะเข้ามารับใช้ศาสนา
อย่างมดดำเองอย่าเรียกว่าเป็นศิลปินเลยฮะพูดพูดเก่ง
แต่วาดรูปวาดเกิดมาวาดไม่เป็นเลย จะมาทำให้เละหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า
การวาดรูปช่วยการเจริญสติการเจริญสมาธิได้ยังไงบ้างฮะ
เวลาเราใจเรามุ่งอยู่กับอะไรเนี่ยนะฮะถ้ามือเราทำอยู่ใจมันจะตามนิ้วไป
ถ้าเกิดว่า เราใจเราไม่อยู่กับมือตาไม่มองสมาธิไม่พอเนี่ย
คือเราวอกแวกอะ เหมือน เขียนอยู่แต่ตามองอะไรก็ไม่รู้

เป็นเยอะมากดีเพราะว่ามันไม่นิ่ง มันมันบุคลิกมัน
ในการสนใจในสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่พอมันก็ขาดคุณภาพ
ไอ้ศิลปะเนี่ยมันเป็นตัวทำให้เราถ้าเราไม่มองมันก็ไม่ไม่สามารถจะ เรียน รู้ เห็นความ สวยงามของมัน ได้
ว่าเราจะสร้างรูปอะไร เราจะถ่ายทอดอารมณ์ของสีลงไป
แต่ตาเราไม่มองสีเลย เรามัวแต่สมมติเราแชทมือนี้เขียนเนี่ยมันไม่มีทางเห็นสวยไง
มันไม่มีทางได้ชื่นชม เมื่อไม่ชื่นชมจิตมันไม่ไม่ผูกพันกับตากับมือ
ไม่ไปด้วยกันมโนภาพในหัวที่เรา control อะไรบางอย่างของเรา มันไม่เกิด

แต่ว่ามันก็จะไม่จบด้วยผลงาน

แตะสีฟ้านิดๆเอาสีแดงลงเลย เห็นไหมครับดูสีที่มันวิ่ง
ถ้าไม่มีสมาธิก็อาจจะไปจิ้มผิดหลุมก็
อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ่าอันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ต้องดูนะฮะ แทรกเสียงอื่นบ้างก็ได้
สุขุมลุ่มลึก ในความลิงโลดของสีแดง นั่นจึงเป็นสีที่
มันค่อนข้างจะรุนแรงเกี่ยวกับอารมณ์ เขาเลยเป็นคนที่มี
คึกคื้น แต่ว่าเอาจริงนะ น้ำเงินมันหนักแน่นเนี่ยมันเป็นสีที่ค่อนข้างจะมีตะบะสูง

จริงๆแล้วเป็นคนมีบรรยากาศของสีคืออารมณ์สุนทรี
เพราะมีสี สีชมพูนี่เป็นสีที่เป็นสากลเลยรู้กันว่า นะ
ลามีความรักหรืออะไรอะ จะไม่นึกถึงสีอื่นหรอก ว้าย ไม่เห็นจะมีเลย
อายุจะสี่สิบยังหาไม่ได้เลย รักในความเป็นตัวเราเองรักเพื่อนร่วมงาน
รักอะไรมัน ไม่ใช่รักแต่มันไม่หนูเป็นอ่าเป็นคนติด เป็นคนที่ไม่สามารถไปไหนมา
คนเดียวได้ต้องมีคนไปด้วยเยอะ อ่านั่นน่ะคือความรักที่เรามีอยู่
คืออบอวลไปด้วยความรักอยู่ในใจ ไม่ใช่ว่าจะไปรักกับใคร
ไม่มีอะนะรักกับใครหมดแล้วแก่แล้วหนูไม่ออกเป็นปลาหนูเป็นตัวอะไร
ไม่รู้เนี่ยหนูว่าอย่าอย่าอย่า ไม่เป็นไรตัวแรกมันก็อย่างนี้แหละครับ
มันยังน้ำมันแรงไงมันไหวไหวอะเอาตัวนี้กันจุ่มสีไปเบ
บางมันก็จะโอเคนะทำให้เรามองเห็นไง ดูกว่าดูพู่กันเห็นไหม
ว่าเราให้มันประจบกันยังไง อันนี้ทำหางนิดนึง อืม
แน่นอนครับว่าจริงๆแล้วใครอยากจะมาที่แห่งนี้
อาจารย์ก็จะอยู่ประมาณวันไหนบ้างฮะ ยกเว้นวันพฤหัส
วันอื่นก็โอเคได้อยู่วันเสาร์ก็มี อย่างที่บอกปลาคาร์ฟนี่ก็สร้างวัดมาเยอะแล้วเหมือนกัน
รูปพากราฟอย่างนี้ก็มีคนสร้างวัดมาเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ฝึกจิต
ฝึกสมาธิ ที่ช่วยบำบัดเราด้วยด้วยแล้วก็ได้สร้างสาธารณูปโภค ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือโรงเรียนได้ด้วย นะฮะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับอาจารย์มากๆเลยครับ ใช่
ความจริงวันนี้ไม่ใช่และที่แห่งนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ใน รัชกาลที่เก้า

และอนุโมทนาบุญกับอาจารย์สังคมมากครับ

การเล่นดนตรีโดยใช้โน้ตเป็นตัวเลขซึ่งง่ายมาก สามห้าค่ะสามห้า
ในหลวงท่านเสด็จเข้ามาในบึงพระรามเก้า
เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีวัดไม่มีอะไรเลย
มีถนนเข้ามาเส้นเดียวเข้ามาก็มาเจอลุงคนแก่ๆคนหนึ่ง
ลงเบ็ดหาปลาอยู่ นะครับลงเบ็ดหาปลาอยู่
ในหลวงท่านเสด็จมาท่านก็ถามว่าลุงได้ปลาไหม